มีข่าวดีมาบอกสำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับทางด้านของสำนักงานสลากเตรียมที่จะจำหน่ายสลากดิจิทัลรูปแบบใหม่ครับเป็นสลากเลขสามตัวแล้วก็เตรียมเสนอครม.อนุมัติสัปดาห์หน้าครับได้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำรัฐบาลนี้ก็เตรียมเสนอรัฐบาลชุดหน้าต่อไป
ในเบื้องต้นรูปแบบจะเป็นการจำหน่ายแบบสลากดิจิทัลครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้สามารถสรุปได้นะครับว่าจะจำหน่ายผ่านทางแอปเป่าตังหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่จัดทำขึ้นมาของสำนักงานสลาก
วิธีการคือผู้ซื้อเนี่ยจะเข้าไปในแอปไปกดเลือกหมายเลขที่ต้องการได้ด้วยตัวเองสามหลักเลย
ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้าเลือกซ้ำกันก็ได้ไม่ซ้ำกันก็ได้ใบหนึ่งก็ยี่สิบถึงสี่สิบบาทต่อใบ
นะฮะคุณผู้ชมสามารถเลือกเองได้เป็นช่องทางสำหรับที่ให้ผู้มีรายได้น้อยในการเสี่ยงโชคได้
เงินรางวัลก็จะแบ่งนะฮะเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายในงวดนั้นมาแบ่งเป็นเงินรางวัล
สำหรับเลขสามตัวตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลขสามตัวสลับหรือว่าสามตัวโต๊ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลขท้ายสองตัว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เป็นรางวัลแจ็คพอตหรือรางวัลพิเศษ ส่วนรายได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะแบ่งค่ารัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นค่าดำเนินการนั่นเอง
ทั้งนี้รูปแบบของการจำหน่ายรวมทั้งเงินรางวัลทั้งหมดก็ยังคงต้องรอครม.พิจารณา สิบสี่ มีนาคมนี้
วัตถุประสงค์ในการออกสลากแบบนี้เพื่อต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องของหวยผิดกฎหมายหรือว่าหวยใต้ดินแล้วก็เพิ่มช่องทางการเสี่ยงโชคให้กับผู้มีรายได้น้อยต่อไปด้วยนะครับ